นี้ก็หน่อยครับเหตุการณ์นี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ฟังจนจบ
น่าจะเกิดความโกรธแค้นเพราะว่าอะไร
ผู้หญิงคนที่อยู่ด้านหลังมิ้นนะครับสภาพมีร่องรอยบอบช้ำ
นั่นคือโดนลูกชายและลูกสะพ้ายทำร้ายเธอนะ

เขาบอกว่าลูกชายเนี่ยแกล้งปลอมตัวเป็นโจร
เพื่อไปเอาเงินสามพันและหลังจากนั้นเนี่ย
ลูกสะพ้ายเองจะเอามีดไปแทงแม่ผัว
คือจะปล้นเงินแม่ตัวเอง
ชิงเงินจากแม่เนี่ยแล้วคือร่วมหัวกัน
แต่ในฝั่งของลูกชายเองเขาก็ทำตัวเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ความจริงเรื่องนี้ต้องตามหาคำตอบแล้วครับ
คุณผู้ชมครับมิ้นครับแค่ฟังแค่นี้หลายคนบอก
ถ้าจริงนี่คือมันโหดเยี่ยมเกินมนุษย์มานานหรือเปล่าเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สพบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ
คุณกันจอมพลังพร้อมกับทนายและทีมงาน
พานายธวัชชัยอายุสามสิบเอ็ดแล้วก็เมียของเขา
เข้าพบตำรวจผู้กำกับการสภ.บ้านโป่งครับ
ให้ช่วยตามหาตัวผู้ชายหนึ่งคนและผู้หญิงหนึ่งคนนั่นก็คือ
นายวรายุทธ์หรือนายปอนน้องชายของคุณธวัชชัยนั่นแหละ
และอีกหนึ่งคนก็คือนางสาวละอองดาวเป็นน้องสะพ้ายครับ
ปลอมเป็นโจรแล้วจับแม่แท้ๆของนายปอนเนี่ยก็คือคุณแม่มณีรัตน์
ชิงเงินไป สามพัน สร้อยทองอีก สาม สลึง แล้วเอาไม้ไม้ตีพริก
ต่างจังหวัดก็เรียกสากกระเบือเนี่ยฟาดเข้าที่หัวฟาดเข้าที่ไทยทอยหลายครั้ง

แล้วทุบลงไปตีลงไปฟาดลงไป

แม่มณีรัฐนี่คือแม่แท้ๆของในปอนวรายุทธนะครับ
แล้วก็มีศักดิ์เป็นแม่ผัวของนางสาวละอองดาว
แทนที่นางสาวละอองดาวตามข้อมูลนะ
แทนที่จะห้ามปรากฏว่าใช้มีดจะไปทำร้ายจะไปแทงแม่ผัวอีกต่างหาก
แม่ผัวเนี่ยก็เลยยื้อยุดฉุดกระชากแทงไม่โดนแทงไม่เข้า
แต่ก็เจ็บแต่ก็ช้ำอะดูสิครับ สภาพโอ้เป็นปืดนั่นน่ะดำๆม่วงๆอยู่ตรงนั้นนะฮะ แล้วทั้งสองคนก็คือตัวของปอนวรายุทธและละอองดาวหลบหนีไปครับ ปล่อยให้แม่มณีรัตน์นอนเจ็บอยู่ในบ้าน คนที่มาช่วย โอ้โหตายแล้ว ค่ะ

เห็นคนแรกที่นั่งอยู่ข้างเตียงและคอยเฝ้าคอยดูแลนั่นคือในปอนฮะ
ในปอนมานั่งเฝ้าดูแลแม่อยู่ที่โรงพยาบาลทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม่เนี่ยในใจลึกๆนี่กลัวนะ
ค่ะ แต่แม่ ก็ต้องทำใจดีสู้เสือจะทำอะไรได้อะ
คือเขามานั่งเฝ้าอยู่ข้างขอบเตียงอยู่ตรงนั้น คือแม่ก็ตีเนียนเหมือนกันใช่ไหม
แม่ก็ต้องพยายามแสดงบทบาทของเออเฮ้ย อะเองจะเอายังไงกับข้ากันแน่วะเนี่ย
ที่แม่คิดว่าลูกทำร้ายเพราะแม่จำได้ดี จำเสียงลูกได้ ค่ะ
จำเสื้อผ้าที่เขาใส่ได้ แม่ก็เลยคิดว่าฝีมือของลูกชายกับลูกสะใภ้นี่แหละ
ที่มาทำร้ายฉัน พี่ชายในปอนครับก็คือนายธวัชชัยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
รู้เรื่องนี้จากเพื่อนบ้านนะที่ไปช่วยเฝ้าดูแลแม่ที่โรงพยาบาล
ส่งมาบอกว่าใช่ลูกของป้ามณีรัตน์ไหมแล้วส่งรูปแม่มาให้ดู
รูปแม่ที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล นี่ครับแชทเนี้ย โทรมาคุย ค่ะ
แล้วก็ส่งภาพมา แล้วส่งข้อความตอบกลับว่าแจ้งความแล้วใช่ไหมครับ
หัวอกคนเป็นลูกนะเห็นภาพแม่ตัวเองล้มหมอนนอนเสือเข้าโรงพยาบาลแบบนี้
ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ใจมันเป็นห่วงมากนะฮะ แล้วบางแชทจะเห็นว่าเพื่อนบ้านพยายามจะถาม
เออแต่ว่ามีนายปอนเนี่ยนั่งเฝ้าแม่อยู่ด้วย เนี่ยปอนอยู่นี่จ้า
เลยหลอกถามยายเขาไม่ได้ คือคงพยายามจะถามแหละว่าเฮ้ยมันเกิดอะไร หือ
ใครเป็นคนทำทำไมเจ็บขนาดนี้เจ็บปางตายเนี่ย แต่ว่าลูกชายอีกคนหนึ่งที่ ค่ะ
ชื่อปอนเขาอยู่ใกล้ๆจะถามอะไรได้มากก็ไม่ได้ครับ ดูจากภาพคนเป็นแม่นอน
ดูเหมือนจะเกร็งด้วยนะฮะอาจจะหวาดกลัวในปอนลูกชายที่น่าจะทำร้ายแม่
ตัวเองแท้ๆเลย แล้วก็มาทำบทเป็นคนดีดูแลเฝ้าอยู่ขอบเตียง อืมค่ะ
นายธวัชชัยพี่ชายนายปอนบอกว่าโกรธมากเพราะอะไรแม่เนี่ยจำได้เลยว่า
คนที่ก่อเหตุคือน้องชายคือในปอนนั่นแหละชุดที่น้องใส่ในวันที่ก่อเหตุ
แม่เป็นคนซักให้โอ้โห นี่โตขนาดนี้แม่ยังซักเสื้อผ้าให้เลย
ดูแลให้อยู่เลยเนี่ยขณะที่จับมัดและปิดตา
คนร้ายเนี่ยมันพูดขึ้นมาแม่จำเสียงได้ว่านี่คือเสียงลูกชาย
อันนี้พี่ชายเล่า แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมก็กลัวนะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าน้องชายผมคือในปอนซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุเนี่ย
มักจะคุกคามขอเงินแม่เพื่อจะเอาไปซื้อเหล้าอยู่บ่อย
อยากให้ตำรวจจับน้องชายผมมาดำเนินคดีให้เด็ดขาด
เพื่อความปลอดภัยของแม่แต่ก็ต้องตรวจสอบ
และรอฟังว่านายปอนนั้นจะเป็นคนก่อเหตุจริงหรือไม่อย่างไร ค่ะ
คุณจ๋าแจ่มสีครับเดินทางไปที่บ้านของป้ามณีรัฐจุดที่เกิดเหตุครับ
ในพื้นที่บ้านโป่งราชบุรีเป็นบ้านเช่ามีชั้นเดียว
หน้าประตูบ้านมีโซ่ขนาดใหญ่คล้องอยู่นี่ฮะ
และเจอรอยคราบเลือดอยู่บนพื้นตรงประตูทางเข้าบ้าน
ได้คุยกับป้าสำลีเป็นเพื่อนบ้าน และเป็นคนที่มาช่วยดูแลป้ามณีรัตน์หลังจากถูกทำร้าย
เล่าให้ฟังว่าสังเกตเห็นว่าป้ามณีรัตน์เนี่ยไม่ไปทำงานเลย
ก็เลยเดินมาหาเดินมาดูที่บ้านตะโกนเรียกอยู่หลายครั้ง
ก่อนจะได้ยินเสียงคนตะโกนสวนกลับมาบอกว่าพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย

ก็มาเจอปุ๊บเขาเรียกพี่ช่วยด้วยก็เลยพี่ปามพี่ช่วยหนูด้วยก็เลย
มัดมือมัดเท้าเลยนะ สายชาร์จแบตโทรศัพท์มัดมือ สายหม้อหุงข้าวมัดเท้า เอาสากกระเบือมาตีท้ายทอยตีที่หัว ค่ะ อืม ค่ะ
และเอาเงินไปสามพัน ทองอีกสามสลึงเป็นสร้อย โอ้โหทำไมถึงกล้าทำแบบนั้นเนี่ยคนร้ายเนี่ย อืม
ทีมข่าวได้วงจรปิดครับภาพวันที่เกิดเหตุช่วงประมาณเจ็ดโมงสามสิบสี่นาทีนี่คือหลักฐานเด็ดครับ
ป้ามณีรัฐคือคนที่ถูกทำร้ายเปิดประตูเข้าบ้านท่าทางก็ดูปกติ
ไม่ได้มีท่าทางจะหวาดกลัวหรือว่าระแวงใครไม่ได้มองซ้ายมองขวาอะไรก็คือเหมือนกลับมาถึงบ้านก็เปิดประตูเข้าบ้านปกติ
กรกฎาคมช่วงเช้า เวลาผ่านไปไม่กี่สิบนาทีครับเจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีนางสาวละอองดาวลูกสะใภ้ป้ามณีรัตน์ ค่ะ
แฟนในปอน นั่งรอดูอยู่เหมือนดูต้นทางอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ส่วนตัวในปอนนั้นคาดว่าน่าจะอยู่ในบ้านและอาจจะเป็นช่วงเวลาก่อเหตุ
เห็นในปอนและเมียเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาดูกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน
แล้วไปคุยกับเจ้าของบ้านในธรรมนองที่ว่า กล้องวงจรปิดตัวนี้เนี่ยเขามาเห็นปั๊บนี่นี่ชี้มาที่กล้องเห็นไหม
ชี้มาแบบนี้ กล้องเนี้ยเห็นภาพชัดไหมฮะ มาพร้อมกับละอองดาว
หลังขอดูวงจรปิดจากเพื่อนบ้านแล้วในปลอนเนี่ยกลับมาที่บ้านพร้อมกับมากระดกเบียร์แล้วเดินกลับไปคุยกับเจ้าของกล้องอีกรอบหนึ่ง
จาก สิบเอ็ดโมงเก้านาทีมุมนี้นะฮะ เดี๋ยวลองไล่ดูกันต่อไป ไปกระดกเบียร์เสร็จแล้วเดินกลับมาคุย ทางเจ้าของกล้องวงจรปิดบอกกับนายปอนไปบอกว่าภาพเห็นชัดทุกอย่าง แล้วก็ส่งให้ตำรวจไปแล้ว
ทำให้ละอองดาว เมียในปอนนั้นท่าทีลุกลี้ลุกลนทันที แล้วมองไปที่บ้านของแม่ตลอดเวลาก็คือบ้านของป้ามณีรัตน์แม่ผัวนะฮะ
ปอนเองก็เริ่มเอามือเท้าสะเอวและเริ่ม กระสับกระส่ายนั่งไม่ติดแล้ว นี่เห็นไหมฮะละอองดาวออกมากระสับกระส่ายแล้วอืม
เดินมองนั่นมองนี่มองไปมองมาอยู่แบบนี้ครับ พอได้คำตอบว่ากล้องมันชัดและส่งให้ตำรวจหมดแล้ว ค่ะ
เอาล่ะยังไงต่อดีเรา นี่ฮะหันไปมองบ้านแม่ แม่มณีรัตน์เนี่ย ในทางคดีครับทันทีที่ศาลอนุมัติหมายจับตำรวจนั้นก็ไปคุมตัวในปอนกับเมียมาไว้ที่ป้อมตำรวจก่อน นั่นน่ะสิ อ๋อ
รอจังรอรับตัวในปอนกับเมียพาไปที่สภบ้านโป่งนะฮะ พี่ชายในปอนคือนายธวัชชัยนั้นเจอกับน้องชายที่ทำร้ายแม่แท้ๆ
มิ้นครับคุณผู้ชมครับ ภาพจังหวะนี้เขาโมโหมากกลั้นอารมณ์ไว้ไม่อยู่แล้ว ไปต่อยหน้าในปอนซึ่งเป็นน้องแท้ๆก่อนเลยหนึ่งหมัดฮะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะจับแยกทั้งคู่นะครับ ในปอนเองก็บาดเจ็บเป็นแผลแตกที่บริเวณโหนกแก้ม ส่วนละอองดาวนั้นก็เจ็บบริเวณจมูกเล็กน้อย และนี่คือจังหวะนาทีที่พี่เจอน้องและสุดจะโกรธสุด จะแค้น ฮะ อุ้ย นี่

พี่ชายยืนยันว่าเอาเรื่องถึงที่สุดครับ และหลังจากที่เขาเข้าไปต่อยน้องชายแท้ๆของเขาจังหวะนี้แล้วเขาถึงพูดกับตำรวจเลยว่าเอาผมเข้าคุกไปอยู่กับมันด้วยก็ได้ ผมยอม ผมว่าเป็นคำถามที่มีขึ้นในใจของคุณผู้ชมหลายท่านว่า ทำได้ยังไง คือระหว่างที่ผมเล่ามาเนี่ยก็ภาวนาลึกๆว่าเฮ้ยอย่าให้เป็นเป็นเรื่องจริงเลย โอ้โฮ ใช่ อย่าถึงขั้นว่า
สุดท้ายแล้วออกหมายจับและจับตัวได้เนี่ยแสดงว่าหลักฐานชัดเจนมากฮะนี่ฮะโหนกแก้มแตกแล้ว แสดงว่าทั้งหมดคือ ปอน ร่วมมือกับเมีย ปลอมตัวเป็นคนร้ายเข้าไปเพื่อไปชิงเงินแม่ สามพัน บาท ทองอีกสามสลึง และนั่นคือแม่แท้ๆแต่ปอนก็ยังเอาสากกระเบือมาฟาดหัวตีท้ายทอยแม่หลายครั้งจนแม่บอบช้ำ ยังไม่นับรวมแผลในใจนะฮะ
ส่วนละอองดาวลูกสะใภ้อยู่บ้านกับเขาแท้ๆแทนที่จะห้ามเอามีดมาจะมาแทงแม่ผัวอีกต่างหาก ไม่มีใครห้ามใครครับ ถูกออกหมายจับและถูกควบคุมตัวไปโรงพักบ้านโป่งฮะระหว่างขึ้นรถ ปอนและเมียของเขานั้นเอาผ้าห่มคลุมหน้าคลุมตาแบบนี้ตลอดเวลา แม่ของละอองดาวคอยช่วยปกป้องลูกสาวของตัวเองและลูกเขยด้วยครับ

ออกจากห้องตรงนี้เอาผ้าคลุมไว้แบบนี้เลยครับ

จังหวะชุลมุนวุ่นวายละอองดาวและปอน

แม่ของละอองดาวคอยช่วยดูแลให้ครับ
บอกเลยว่าไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรเดินมาตรงนี้เลยเดินมาตรงนี้เลย
หลังจากส่งตัวลูกสาวและลูกเขยขึ้นรถตำรวจไปแล้ว

หันไปทะเลาะกับเมียของนายธวัชชัย
เกือบจะวุ่นวายครับจังหวะนั้นโชคดีว่าเจ้าหน้าที่
เข้าไปห้ามเอาไว้ได้ทัน
ดูจังหวะนี้หน่อยฮะ

ลูกแม่เป็นคนดีไหมฮะ ดีเป็นคน
ดีทำไมแม่มั่นใจว่าลูกแม่ไม่ทำ

ไป

แม่ของนางสาวละอองดาว
ทะเลาะกันกับเมียของพี่ชายในปอน
พี่ชายในปอนรักแม่มณีรัฐมาก

ตะโกนถามแล้วเสียงสั่นเหมือนร้องไห้ทั้งโกรธและแค้นและเสียใจ

ฝั่งของแม่ละอองดาวบอกว่า

ตอนที่เดินเอาไมค์ไปจิ้มที่ปากและสัมภาษณ์นะครับ
แม่ก็ยืนยันว่ามั่นใจว่าลูกสาวนั้น
ไม่ได้ทำนี่คือในมุมของแม่ละอองดาว
มั่นใจว่าลูกสาวเป็นผู้บริสุทธิ์
ไม่ได้กระทำอะไรแบบนั้นแน่นอน
ในเบื้องต้นครับคุณผู้ชมละมิ้นครับในทางคดี
ตำรวจเขาก็ต้องรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานใช่ไหม
รัดกลุ่มแน่นหนาถึงขอออกอนุมัติหมายจับ
ค่ะ หลังจากนั้นก็แจ้งข้อหาตามพยานหลักฐาน

เบื้องต้นแจ้งข้อหาในปอนและละอองดาว
ร่วมกันทำร้ายร่างกายร่วมกันชิงทรัพย์
อันนี้ข้อหาหลักนะฮะ ค่ะ
ปอนเองถูกตรวจฉี่ครับ
ปรากฏว่าฉี่ม่วงฮะ นั่น
เจ้าตัวปฏิเสธก็ขอส่งตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติม

เดี๋ยวจะทยอยแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไป
คาดว่าอาจจะมีอีกหลายข้อหาด้วย

จะรายงานให้ทราบต่อไปกับเรื่องนี้ที่

ลูกแท้ทำกับแม่ตัวเองได้